คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐม
ที่ตลาดนัดลาดประเขาที่อำเภอเมือง
คือมันเกิดเหตุฝนตกและลมพัดมาอย่างแรง
ทีนี้ครับทำให้หลังคาซึ่งอยู่ในโครงเหล็ก
แล้วก็เป็นหลังคาเหล็กของตลาดมันพังลงมานะครับ

จนกระทั่งมาทับแม่ค้าคนหนึ่งแม่ค้าคนนี้เสียชีวิต
ต้องทิ้งลูกน้อยสามคนอยู่อย่างกำพ้านะครับ
แล้วก็ยังมีคนในตลาดที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะฮะ
คาถล่มนะครับ เสียชีวิตหนึ่งเบื้องต้นเจ็บมะนาวแล้วครับผม พี่ครับพี่ครับถอยออกไปก่อนพี่เดี๋ยวเพื่อนมันล้มเอาทับไปอีกรอบออกไปก่อนครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะที่ตลาดนัดแห่งนี้นะฮะ
ชื่อว่าตลาดนัดลาดปลาเขาหรือตลาดปฐมนคร
ที่ตำบลบางขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพของหลังคาเหล็ก
หลังคานี้มันยาวกว่า สี่สิบ เมตรนะคุณ

เมตรพังถล่มลงมานะครับ
ก็แผ่นเมทันชีสหลังคา
โครงเหล็กพังเสียหายยับเยิน
คือตอนนั้นมันมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
แล้วก็มีลมมันกระโชกมา
แล้วก็พัดหลังคาให้เขยิบเขยิบแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าเห็นไม่ปกติแล้ว
วิ่งหนีครับวิ่งหนีออกจากร้านค้าของพวกเขาเอง
เขาบอกช่วงนั้นโชคดีนะฮะที่เป็นช่วงที่คือ
ลูกค้าในตลาดมีไม่มากนักนะครับ
เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพลาด
แต่ทีนี้พอเห็นหลังคามันเผยิบจากแรงลม
สักพักหนึ่งนี่แหละครับมันพังถล่มลงมาเลยนะฮะ
แล้วก็ใต้ซากหลังคาที่พังถล่มลงมา
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บห้าราย
เป็นผู้ชายสองรายแล้วก็เป็นหญิงสามราย
แล้วก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เป็นแม่ค้าขายไส้กรอกอีสานเนี่ยนะฮะ

รถยนต์รถจักรยานยนต์ของพ่อค้าแม่ค้า

ถล่มทับลงมาเสียหายจำนวนมากนะครับ
คนในตลาดต่างตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่มูลที่สุขศาลานุเคราะห์
เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ใต้ซากหลังคา
หนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นชายพบว่าติดในซาก

เพื่อที่จะตัดทางโครงเหล็กต่าง
นำคนเจ็บออกมาอย่างทุลักทุเล
ก่อนรีบลำเลียงนำส่งโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ

จากนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นเลย

มันจะพังลงมาถล่มหมดเลยแบบนี้นะฮะ

แล้วเอาจริงเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตก็คือแม่ค้าขายไส้กรอกอีสาน
คือนางสาวสุปรานีแฟบประโคนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวได้ไปคุยกับพ่อแม่ของผู้ตาย
ก็คือคุณพ่อนรงแต่บุญรอดกับคุณแม่กาญจนามจุเงิน
คือพ่อแม่เปิดเผยนะ
บอกว่านางสาวสุปรานีที่เป็นลูกสาวเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรค่ะ

เพราะว่าตัวเธอต้องเลี้ยงลูกสามคน

คนโตเป็นผู้หญิงเรียนชั้นปหกคนที่สองก็เป็นผู้หญิงเรียนชั้นปสี่
คนเล็กเป็นผู้ชายอายุเพิ่งขวบครึ่งเอง
ใช่ค่ะทีนี้พอลูกก็เริ่มโตขึ้นหน่อยแล้ว

ตัวนางสาวสุปานีก็เลยเอาลูกมาฝากไว้ให้ตายายได้เลี้ยง
แล้วตัวนางสาวสุปรานีก็มาเป็นแม่ค้าขายไส้กรอกอีสานย่าง

เธอเพิ่งมาเปิดขายไส้กรอกอีสานย่างที่ตลาดนัดอาทิตย์เดียวคุณผู้ชม

จริงผู้ตายก็ชวนลูกสาวคนกลางมานะ
ลูกสาวคนกลางอยู่ปสี่ชวนออกมาขายไส้กรอกอีสานย่างที่ตลาดนัดแห่งนี้
และทีนี้ช่วงจังหวะฝนตกลมแรงทางพ่อแม่ผู้ตายคาดว่าผู้ตายไม่ได้วิ่งหลบฝน

คือคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่คนที่รอด
พอเห็นท่าไม่ดีก็จะวิ่งหนีเอาชีวิตรอดก่อน

ต้องแต่ว่าคนไม่รอดเนี่ยคืออาจจะยังเป็นห่วงร้านห่วงข้าวของเลยไม่ได้หนีออกมา
ใช่นะฮะที่เกิดเหตุของข้าวของของพ่อค้าแม่ค้ากระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ทางด้านของนายสุชาติวิบูลมงคลอายุ เจ็ดสิบหก ปี ซึ่งเป็นเจ้าของตลาดแห่งนี้
ก็บอกว่า รับปากว่าจะดูแลและรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางตำรวจสพเมืองนครปฐม
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครปฐม
แล้วก็ประหลัดอบตบางแขม ได้นำเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่อบตบางขแมได้นำแปลนแบบแผนผังในการก่อสร้างอาคารมาดู
เพื่อตรวจสอบว่าการก่อสร้างเป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักความปลอดภัยหรือไม่
เบื้องต้นนะครับพบว่าส่วนที่มันพังลงมาเนี่ยที่เป็นหลังคาต่อเติมยื่นออกมาเนี่ย
นอกชายคาของอาคารมากกว่า สิบ เมตร
อย่างที่บอกพ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหขนาดมันใหญ่นะคุณ
กว้างก็ยี่สิบเมตรแล้วยาวออกไปอีกสี่สิบเมตรนะครับ
ทางผู้ตรวจสอบบอกว่ามีการสร้างผิดแบบไปจากเดิม
ที่เคยยื่นแบบขออนุญาตไว้กับทางอบต.

จะได้ดำเนินการแจ้งความกับทางเจ้าของตลาดด้วย
เนื่องจากเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มีความสูญเสีย
คือมีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
และขณะนี้เองตำรวจได้มีการสั่งปิดตลาดแห่งนี้ไปก่อนแล้ว
เพื่อที่จะตรวจสอบความปลอดภัยของโครงอาคารของตลาดทั้งหมดเลยนะฮะ
ก็เป็นเหตุเศร้าสลดที่เกิดขึ้นนะครับ